ใครจะข้ามถนนตอนกลางคืนต้องระวังด้วย
ครับ ก็มีบ้างหยุดบ้างมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นแต่ถ้า พอเห็นปุ๊บชนแล้วอะ

เห็นคนคือไฟหน้าสาดถึงตัวแล้ว

เบรกยังไงก็เบรกไม่ทันนะครับนะ
นี่คือภาพจากกล้องหน้ารถโชคดีมีกล้อง

รถคันนี้เป็นกระบะมิซูบิชิสีบรอนครับนะฮะ
ประตูทะเบียนยหญิงรอเรือ สองศูนย์แปดหนึ่ง กรุงเทพมหานคร
ก็มีผู้หญิงวัยกลางคนเดินข้ามถนนในจุดที่มันมืดมาก
แล้วรถกระบะก็มาด้วยความเร็วก็พุ่งชน
จนเสียชีวิตคาที่เหตุเกิดบนถนนสายสามสี่สี่หลักกิโลเมตรที่สามสิบ
ตลาดนัดผู้ใหญ่ฮ้อที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรีครับ
เข้าไปตรวจสอบก็มีผู้หญิงอายุสักสี่สิบถึงห้าสิบปี

เสื้อยืดเป็นคอปกสีม่วง
แล้วก็กางเกงขาสามส่วนลายขาวดำ
ตรวจสอบไม่พบเอกสารติดตัวก็ไม่ทราบชื่อ

แล้วก็เลือดไหลออกมาทั้งจมูกทั้งปากนะ

บริเวณด้านหน้าของกระบะนั้นก็มีร่องรอยของความเสียหาย

สอบถามนางสาวบีซึ่งเป็นคนขับกระบะ
เขาก็บอกว่าก็เดินทางมาจากกรุงเทพจะกลับบ้านที่แกลงครับ

ก็เลนขวาแน่นอนก็มาด้วยความเร็ว
จู่เนี่ยโอ้โหผู้หญิงวัยกลางคนมาจากไหนก็ไม่ทราบ
เดินข้ามถนนตอนมืดไม่มีไฟส่องสว่างด้วย

เบรกไม่ทันก็พุ่งชนเต็มแรงนะครับ
ชาวบ้านที่เขาไปจับจ่ายซื้อของตรงนี้
เขาก็บอกว่าผู้ตายมาตลาดนัด
แล้วคาดว่าคงจะข้ามถนนไปอีกด้านหนึ่ง
ซึ่งมันก็มืดมากแล้วก็เป็นถนนที่กว้างมาก

แล้วรถตรงนี้ก็ขับเร็วกันประจำอยู่แล้วนะฮะ
แล้วก็มีคนถูกชนเป็นประจำด้วยเหมือนกันนะฮะ
สุดท้ายตำรวจก็ต้องบันทึกภาพในจุดเกิดเหตุเป็นหลักฐาน
พร้อมกับตรวจสอบกล้องทั้งกล้องวงจรปิด

แล้วก็จะมีการเรียกคนขับมาสอบปากคำ
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ